ทีนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อนะคะคุณผู้ชม
ว่ากระบวนการทางกฎหมายของกรกต.

หลังจากที่มีการยื่นคำร้องให้กับกรกต.
กรณีให้พิจารณาเรื่องของการเสนอชื่อ
นายกรัฐมนตรีของภักดิ์ไทยรักษาชาติ

เดี๋ยวเรามาขีดเส้นใต้เมืองไทยเรื่องนี้
กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายพร้อมกันเลยนะคะ

มีคำถามที่คนอยากรู้
และคาใจอยู่เยอะเลยครับ
เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้น

ทสชพรรคไทยรักษาชาติ

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีออกมาได้ไหม

หรือสมัครแล้วห้ามถอน
กระบวนการจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อ

จะนำไปสู่การลงโทษแบบไหน
จะถึงขั้นยุบพักไหม

คำตอบที่พอจะตอบได้คร่าว
จากประธานกรกตที่เป็นข่าวไปเมื่อสักครู่
ก็คือวันนี้ กรกตจะประชุมกัน
ที่จริงกรกตนัดประชุมเรื่องอื่นก่อน

เพราะมีคนไปยื่นให้ยุบพัก

คือคุณศรีสุวรรณจัญญาที่ท่านเห็นในข่าวเมื่อสักครู่

กรกตจะต้องหยิบเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุม

และให้จับ เป็นกระแสก็คือว่า
จะพิจารณาเรื่องนี้ด้วยความรอบคอบและเป็นธรรม
ด้วยความรอบครอบและเป็นธรรม
จากหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้ท่านดูสิครับ
กรกตตั้งทีมสอบ

บี้ยุบพักทสช.
เจ็ดเสือกกตถกวาระร้อนวันนี้
นี่คือหัวข่าวหนังสือพิมพ์เมื่อเช้า

ตจะบอกคร่าวๆแล้วผมว่าไฮไลท์ที่น่าสนใจ ให้ตามดูคำตอบ จากเล
นายทะเบียนพักการเมืองเนี่ยมีอำนาจหน้าที่เยอะเลยนะครับ
ในฐานะนายทะเบียนพักการเมือง
เลขากรกตบอกว่าท่านจะใช้อำนาจตามมาตราเก้า
ตั้งคณะขึ้นมาคณะหนึ่งรวบรวมพยานหลักฐานว่า
กรณีเสนอชื่อว่าที่นายกของพรรคไทยรักษาชาติเนี่ย
เป็นการกระทำที่เข้าข่ายผิดกฎหมาย มาตราเก้าสิบสองไหม
ซึ่ง นายทะเบียนพักการเมืองจะต้องรวบรวมข้อเท็จจริง
และพยานหลักฐาน เมื่อรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานแล้ว
ก็จะเสนอความเห็นต่อกกตกกตก็รับความเห็นพยานหลักฐาน
จากเลขากรกตมาในฐานะนายทะเบียนพักการเมือง
แล้วก็มาพิจารณา แต่กกตก็
ตัดสินเองไม่ได้นะครับ กรกตจะต้องยื่น ไปถึง
ตุลาการสารรัฐมนูล ให้พิจารณาตัดสิน
ตัดสินว่าจะยุบหรือไม่ยุบ
พรรคไทยรักษาชาติ ขั้นตอนอยู่ตรงนี้นะครับ
นายทะเบียนพักการเมืองตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
รวบรวมพยานหลักฐานเอกสารที่ไปที่มาทั้งหมด
ส่งกรกตถ้ากรกตเห็นว่า โทษมันเข้าข่ายถึงขนาดจะยุบ
พักส่งไปถึงสารรัฐมนูล คนที่จะชี้ขาดคือศาลรัฐธรรมนูล
สารรัฐมนูลใช้อำนาจตามมาตราเก้าสิบสี่ เมื่อกี้อำนาจของ
เลขากรกตเนี่ยใช้อำนาจตามมาตราเก้าสิบสอง ศาลรัฐธรรมนูญใช้
อำนาจตามมาตราเก้าสิบสี่ นี่คือความเห็นของกกตเลขากก
ตในฐานะทะเบียนพักการเมืองทีนี้เวลามีเรื่องแบบ
นี้ เราควรจะต้องฟังฝ่ายอัยการด้วย อัยการจังหวัดประจำสำ
ท่านให้ความเห็นไว้น่าสนใจครับลองฟังหน่อยครับ ท่านบอกอย่าง
ขอให้ความเห็นทางวิชาการที่จะสนับสนุนมุม
มองทางกฎหมายดังนี้ ตามพระราชบัญญัติว่าโดยการเลือกตั้งสส.
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราสิบสี่วรรคหนึ่ง บัญญัติให้การเสนอรายชื่อบุคคลเป็นนายกนั้น
ผู้ได้รับการเสนอชื่อต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม
ตามที่บรรยัติไว้ในรัฐมนูลและตามมาตราสิบสี่วรรคสอง
บัญญัติให้การเสนอชื่อบุคคลใดที่มีลักษณะต้องห้ามตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
ให้ถือว่าไม่มีการเสนอชื่อบุคคลนั้น ให้ถือว่าไม่มีการเสนอชื่อบุคคลนั้น
ดังนั้น กรณีของการเสนอพระนามของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์
ในบัญชีรายชื่อนายกของพรรคไทยรักษาชาติขัดกับบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญที่พระบรมราชวงศ์ดำรงอยู่เหนือการเมืองและมีความเป็นกลางทางการเมืองและไม่สามารถดำรงตำแหน่งใดๆทางการเมืองได้
จึงย่อมต้องถือว่าเป็นการเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกที่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญและมาตราสิบสี่วรรคสองดังกล่าว
จึงถือว่าไม่มีการเสนอพระนามของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี
มาตรานี้เนี่ย ท่านอายการตีความว่าเสมือนหนึ่งไม่ได้เสนอ
ฉะนั้นไม่ไม่ต้องถึงขั้นว่าถอนได้หรือไม่ถอนได้หรอก
ถ้าตีความตามมาตราสิบสี่ให้ถือว่า เสมือนหนึ่งยังไม่เสนอรายชื่อ ของพรรคทสชว่าใครจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
นี่ก็อีกมุมมองหนึ่งนะครับของอายการ
ฉะนั้นจะเห็นว่านี่คือทิศทางที่จะเป็นคำตอบว่าเรื่องนี้จะไปยังไงต่อ

สรุปก็คือนับหนึ่ง จากเลขากกตส่งไปถึงกกตกกตส่งสารรัฐธรรมนูญ
ประโยคทองของท่านประธานกรกตผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง
ว่าเรื่องนี้จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ และเป็นธรรมที่สุด
เรื่องแบบนี้พิจารณาตามกระแสไม่ได้ครับ
เรื่องแบบนี้พิจารณาตามความสะใจของฝ่ายใด

บ้านเมืองเราที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดความสับสนวุ่นวาย
เกิดความขัดแย้งเพราะบางเรื่อง เราตัดสินด้วยกระแส
และตัดสินด้วยความสะใจต้องยึดกฎหมายเป็นหลักครับ
กฎหมายเป็นยังไงต้องว่าอย่างนั้นอย่างที่ประธานกกตบอก
สถานการณ์ในขณะนี้ถ้า ถ้าเหมือนการแข่งขันฟุตบอล
ลูกไปชุนละมุนกันอยู่หน้าประตู
กรรมการจะเป่านกหวีดหรือไม่เป่านกหวีด
ใครจะได้ลูกโทษหรือไม่ได้ลูกโทษสำคัญตรงนี้ครับ
นกหวีดจากกรรมการเนี่ยสำคัญที่สุดเป่าปรี๊ดขึ้นมา
อีกฝ่ายหนึ่งได้ใบแดงอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ยิงลูกโทษชนะเลย
สถานการณ์ชุนละมุนขณะนี้ใกล้เคียงครับ
คำตัดสินการพิจารณาของ กกตสำคัญที่สุด
ตั้งแต่คณะทำงานที่เลขาจะตั้งขึ้นรวบรวมพยานหลักฐาน
ส่งไปถึงกรกต กรกตส่งถึงสารรัฐมนูล
คำตัดสินทั้งหมด จะเป็นบรรทัดฐานและต้องมีคำอธิบายได้ครับ
ถ้าตัดสินอยู่บนความแคลงใจ
อธิบายไม่ได้ไม่มีเหตุผลรองรับไม่มีกฎหมายรองรับ
ยังคลุมคลุมเคลือเคลือ ยังไม่ทันไรบ้านเมืองก็จะวุ่นอีก

แล้วตอนนี้ อย่างที่คุณน้ำแข็งกับคุณบุ๊กบอกเมื่อสักครู่
การติดตามข้อมูลข่าวสารโลกออนไลน์
โอ้โหมัน เรื่องที่ไม่ควรเอามาปลอมกันก็เอามาปลอมกัน

คนที่รับข้อมูลแล้วก็คิดว่าต้องรีบส่งให้เพื่อน
เพราะว่าส่งเร็วเนี่ยเท่ากับว่าโอ้โหการข่าวดีรู้เรื่องเร็ว

สุดท้ายขึ้นมาก็สับสนวุ่นวาย

เราอยู่ในช่วงที่ต้องระมัดระวังการข่าวและข้อมูลเป็นอย่างยิ่งครับ

ส่วนกรรมการจะเป่าเร็วเป่าช้าเป่าดังแค่ไหน

นั่นแหละนั่นแหละเหมือนเวลาโอ้โหลูกเดียวเนี่ยมีความสำคัญมากนะ

แล้วต้องเป่าให้เห็นแล้วก็ต้องดูให้คนดูจ่ะด้วย
ถ้าคุณแคลงใจคลุมเคลือยุ่งครับ

เป็นบรรทัศน์ในอนาคตด้วยเรื่องนี้

การเมืองร้อนแรงเข้มข้นต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด
และเราก็ต้องติดตามกันอย่างรอบครอบเหมือนกันนะฮะ
ต้องค่ะจะบอกคุณผู้ชมด้วยพูดถึงเวทีดีเบต
ก็จะมีการเชิญตัวแทนจากทั่วทุกพักเลยค่ะ
พักใหญ่พักเล็กมาร่วมดีเบตกัน

รับมาแล้วคุณวันนี้เริ่มเป็นวันแรก
เราจะจัดทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะคะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยตัวแทนจากเจ็ดพรรคที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคุณ

จากภักดิ์พลังประชารัฐมีนายอุตมะมา
ไทยรักษาชาติมีนายจตุรนฉายแสง
พักเพื่อไทยมีคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์มา
ส่วนพักอนาคตใหม่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ
พรรคชาติพัฒนาก็มีนายสุวัสดิ์ลิปตะพันลบ ครับ
พรรคประชาชนปฏิรูปคือนายไพบูลย์นิติตะวัน
บอกแบบนี้คุณผู้ชมอยากดูอยากติดตาม
ติดตามได้เลยนะคะผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ตอนหกโมงยี่สิบนาทีตอนเย็นวันนี้
นอกจากนี้นะครับทางกรรมการบริหารพักซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่
ก็จะมีพิธีกรอีกคู่หนึ่งนะครับดำเนินรายการอยู่
ใช่อย่างวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเจอคุณจอมขวัญกับคุณภาคภูมิ
รอดู ใช่ค่ะ รอดูว่ามุมมองความคิดนโยบายของใคร

นะครับการเมืองต้องติดตามกันนะครับ